แต่ช่วงนี้ค่ะได้เวลาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันก่อนเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีครับหมอไก่ครับ
วันอาทิตย์แบบนี้เนี่ยเมื่อวานนี้หลายคนบอกอุ๊ยสามราศีที่โค้งสุดท้ายดวงจะดีทำไมไม่มีฉัน
แต่บอกเลยว่าวันนี้ถ้าเกิดมีราศีคุณคุณจะดีใจมากกว่าเดิมเพราะว่า
จะเป็นสามราศีที่มีเกณฑ์รับทรัพย์หนักมาก
เห็นบอกว่ารับทรัพย์จนเป๋าตุงเลยเหรอ

ตุงครับมีแต่ใบแจ้งหนี้ครับ

ราศีแรกนะคะที่ดวงดีจัดหนักเลยนะคะก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ

ชาวราศีพิจิกษ์จะมีโอกาสแบบมีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องเลย

โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจทำการค้า
ทำการค้าขายถือว่าในช่วงนี้เนี่ย
เป็นช่วงของการโกยเงินโกยทองเลยก็ว่าได้

ช่วงนี้ต้องขยันให้เป็นพิเศษเลยนะ อ่าใช่เลยค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์รับทรัพย์มาเรื่อยเลย
ธุรกิจการค้าของคุณมันจะสร้างเม็ดเงินได้มากพอสมควรเลย

ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำงานประจำเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้า
ดวงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์เช่นกันนะคะ

เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะได้ดุด
โดนัท โบนัส โดนัทเนี่ยจะได้เมื่อไหร่ก็ได้
แต่มีโอกาสจะได้โบนัสก้อนโตเหรอคะ
มีโอกาสได้เป็นเงินเป็นฟ่อนเป็นก้อน

หรือว่าอาจจะเป็นพวกค่าคอมมิชชั่น

ถูกต้องอันนี้คือสำหรับพนักงานเงินเดือนใช่ไหม

แต่ว่าทำธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์รับทรัพย์เรื่อย
ธุรกิจการค้ามันไหลลื่น
เพราะฉะนั้นแล้วราศีพิจิกษ์เนี่ยคุณดวงดี
เรียกได้ว่ารับโค้งสุดท้ายของปีไปแบบปังเลยนะคะ

ก็คือชาวราศีธนูค่ะ
เลยค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะการเงินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก
ชาวราศีธนูจะสามารถแบบว่าเมคมันนี่

นะคะ ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย

เป็นโรคทรัพย์จางนะคะหมุนเงินไม่ทันนะมีเรื่องให้ใช้จ่าย

ปัญหาในเรื่องของการเงินการใช้จ่ายอะไรพวกนี้

ส่วนถ้าสมมติว่าใครที่มีหนี้สิน มีหนี้สินติดขัดในเรื่องของการเงินเนี่ย
มีโอกาสที่จะหมดหนี้ในอนาคตอันใกล้

ก็คือมันจะเริ่มคลี่คลายเหมือนเบาลง
สำหรับใครที่มีหนี้สินอยู่สำหรับราศีธนูเอง
แล้วอย่างนี้ดวงดีทั้งงานทั้งเงิน
เรื่องของโชคลาภราศีธนูเป็นยังไงบ้างคะ

ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูคนไหนเนี่ย
ที่แบบอยากจะได้พวกลาบลอยนะคะ

มีโอกาสมีโอกาสได้ลาบจากการเสี่ยงดวง

เฮ้ยช่วงธันวาใช่ไหม

ถือว่าเป็นโชคดวงดีของราศีธนูเหมือนกันนะสำหรับปลายปีนี้ใช่ไหมคะ

ดียาวเลยโอ้โหยินดีกับราศีธนูด้วยเหมือนกันนะ
มีทั้งเรื่องของการงานการเงินโชคลาภเลย
แต่ยังมีอีกหนึ่งราศีที่เรียกได้ว่าดวงดีรับโค้งสุดท้ายในเรื่องของการเงินก็คือ

ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเราจะถามหาว่าราศีไหนที่ดวงดีที่สุดในเรื่องของการเงินในสิบสอง ราศี ค่ะอ่าค่ะ

ใช่เลยค่ะชาวราศรีมีนนะคะสงสัยต้องเปลี่ยนจากกระเป๋าสตางค์เป็นกระสอบแล้วล่ะ
เงินจะมาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ดวงเขาเนี่ยคือมีโอกาสได้โชคได้ลาบมากการเงินค่อนข้างที่จะคล่องตัวอย่างมากเลย
ฉาราศีมีนขอย้ายแป๊บนึงได้ไหมคะ
แต่ต้องบอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าคุณราศีมีนแล้วคุณนอนกระดิกเท้าอยู่บ้านเฉย

ใช่เลยค่ะชาวราศรีมีนนะคะดวงชะตามีโอกาสได้ลาบจากหลายช่องทาง
ทั้งทางหลักทางหลักก็คือกิจการงานที่คุณทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ามันจะให้ผลตอบแทนค่อนข้างมากนะคะ
รวมไปถึงงานเสริมถ้าสมมติว่าบางคนที่แบบทำงานหลักไปด้วยควบกับงานเสริมไปด้วยโอ้โหจะเอาที่ไหนไปเก็บเงินเนี่ย
ต้องใช้กระสอบจริงแหละต้องเปลี่ยนจากกระเป๋าสตางค์เป็นถุงกระสอบ
แต่เป็นช่วงของเขาแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ควรจะต้องขยัน

ใช่เลยค่ะแปลว่าราศีมีนเองก็ต้องขยันหรืออาจจะเป็นผลมาจากการที่เขาขยันอย่างหนัก
มาตลอดเวลาระยะที่ผ่านมาทำให้ช่วงนี้เริ่มผลิดอกออกผล
ใช่เลยค่ะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
แล้วอย่างนี้คืออยากจะมีคำแนะนำอะไรให้กับราศีอื่นที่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

เด็กกลางคืน ลองเปลี่ยนมาเลี้ยงอาหารกลางวัน
เด็กยากไร้ใช่ไหมคะหรือผู้ที่ขาดแคลน ทำผิดวิธีตลอดเลย
ทำผิดไงผลบุญเลยยังไม่มาลองไปทำดูวิธีแบบนี้นะคะ
เหนือจากการทำบุญเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอาหารแล้ว
ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเป็นเคล็ดลับอีกไหมคะ อ่าในเรื่องของฮวงจุ้ยอันนี้ก็สำ
จุ้ยเหรอ อ่าใช่ค่ะบนโต๊ะทำงานนะคะหรือว่าในบนโต๊ะเก็บเงิน
อันนี้สำคัญนะคะอ่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะวางของที่มันเป็นแบบ
ลักษณะแหลมคม เช่นพวกต้นตะบองเพชรอะ ไม่ควรอันนี้คือโต๊ะทำงานจริง
เรามีต้นไม้ได้แต่ไม่ควรเป็นกระบองเพชรเหรอคะ อ่าใช่ค่ะเราไม่ควรจะวางต้นไม้ที่มันมี
ลักษณะเป็นแบบพวกใบแหลมอะไรพวกนี้นะคะ แต่บางอย่างมันเลี่ยงไม่ได้นะ
โต๊ะทำงานเช่นกันไกลอย่างนี้แหลมคมมันต้องใช้
ทำยังไงอะ เออก็ไม่ควรวางไว้อยู่แล้วข้างนอก ก็เก็บใส่เก๊ะสิคะ
เออก็คือบนโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะที่เราใช้ประจำไม่ควรจะมีของที่แหลม
ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เอ่ยของวางต่างเพราะว่าของแหลมมันจะทำยังไงคะ
คือในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันแหลมคมอยู่แล้ว
สังเกตไหมเวลาคนจีนเวลาเขากินโต๊ะจีนกันเขาก็กินโต๊ะกลม
ลมจะไม่เขาไม่เคยกินโต๊ะเหลี่ยม เพราะฉะนั้นบนโต๊ะทำงานของคุณ
อะไรที่มันดูแหลมเป็นอันตรายเก็บเอาไว้ในลิ้นชัก ค่ะใช่เลยค่ะ
เพราะเขามีความเชื่อว่าถ้ามันมีอะไรแหลมคมเนี่ย
มันเหมือนกับทิ่มแทงให้เราเสียเงินอยู่ตลอดเวลา อ๋ อ ค่ะ อ๋อ ทิ่ม แทง อ่า
เพราะฉะนั้นก็ลองปรับเปลี่ยนใช่ปรับเปลี่ยนจัดโต๊ะทำงานของคุณให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
แล้วสำหรับคนที่มีปัญหาเก็บเงินไม่ค่อยอยู่อะ ค่ะ นะคะ ทำไง ดี
บางคนแบบรู้ตัวอยู่แล้วว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เวลามีเข้ามาร้อยเนี่ยอาจจะเก็บได้สักประมาณ
อันนี้เนี่ยเก็บไม่อยู่หรือว่าใช้เกินคะ นะคะ
เขาเรียกว่าต้องทำการแก้เคล็ดค่ะด้วยการเก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสด

เช่นเหมือนกับเก็บเงินในรูปแบบของพวกพันธบัตรไปฝากประจำอะไรพวกนี้นะคะ
เก็บเงินให้ห่างตัวแบบนี้เขาเรียกเป็นการแก้เคล็ดเหมือนกับเราใช้เงินไปแล้ว
ใช่มันก็จะแบบไม่มีเหตุให้เราต้องใช้อีก

ใช่ดิฉันเนี่ยติดต่อธนาคารตลอดเลย
เอางี้มาเก็บไว้ที่ผม

ไม่ได้คุณผู้ชมใครที่รู้ว่าตัวเองเก็บเงินไม่อยู่ช่วงนี้มันเหมาะมากที่เราจะหากองทุนหรือว่าหาอะไรในการที่จะฝากเงิน
ใช่แล้วค่ะก็เป็นเคล็ดลับสำหรับหมอไก่ที่แนะนำกันนะในเรื่องของการเงินนะคะ